ก๊อฟตั้งแต่เขาเริ่มมีเอาใบกัญชามาประกอบอาหารทำอาหารขายเนี่ย
ได้ลองมั้งยัง ยังไม่มีเลยใช่ไหม แต่ก่อนหน้านี้ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ยังเลยครับ ยังเลยฮะ เออ
เราอาจจะได้ชิมไปบ้างแล้วตอนที่เขายังไม่เปิดอย่างถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้ที่จันทบุรีครับมีร้านอาหารนี่เห็นไหมนะฮะ
เมนูอะไรก็เอามาผสมกับกัญชาได้เป็นอาหารพื้นถิ่น นะครับ โอ้
ร้านเนี่ยได้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว
อำเภอเขาคิชกูธโดยมีวัตถุประสงค์ในการปลูกกัญชา
แล้วก็มีสมาชิกเริ่มปลูกกัญชากันบ้างแล้วปัจจุบันสามารถนำ
ประยุกต์ผสมผสานปรุงเป็นอาหารแล้วก็ตัวกัญชาก็เป็นตัว
ชูรสนะฮะทำให้อาหารมันรสชาติอร่อยขึ้น ซึ่งที่ร้านเนี่ยมี
แต่ที่เด็ดกว่าหมูเรียงธรรมดาก็คือใส่กัญชาครับตุ๋นน้ำซุป
ประกอบที่สำคัญคือน้ำกัญชาและใบกัญชาแบบนี้ฮะ
นอกจากนี้ครับก็จะมีซอสปรุงรสที่มีส่วนผสมของกัญชา

คือบางคนเขาบอกว่าใบกัญชาเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า
มันมีไอ้สารที่ทำให้ ออกฤทธิ์เนี่ย

อะไรแบบนี้มีนะแต่มันมีน้อยมาก
บางคนรู้สึกบางคนอาจจะไม่รู้สึก
ส่วนเนื้อหมูเนี่ยนะคือผ่านการหมักด้วยน้ำสับปะรด

พี่เคยเอาเนื้อไปหมักนะไอ้สับปะรดเนี่ย

หลังจากเติมน้ำซุปที่เข้มข้นลงไปแล้วนะครับ
ก็วางด้วยใบกัญชาสดพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้า

เป็นผักเคียงไปเลย

นอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูหมูเรียงแล้วเนี่ยนะ
มีไก่ต้มกระวานใส่กัญชา
แล้วก็หมูชมวงใส่กัญชาด้วยนะครับ

มีส่วนผสมของกัญชาผสมอยู่ด้วยครับ
อย่างเช่นน้ำซอสที่มีส่วนผสมของกัญชา

นี่ฮะของขึ้นชื่อของเมืองจันทร์เขานะครับ
แล้วก็ใบกัญชาทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบสด

ส่วนใบของกัญชาที่ทางร้านนำมาปรุง
แล้วก็ให้ลูกค้าได้รับประทานนั้นนะครับ

กิโลกรัมละหมื่นเจ็ดนะฮะตอนนี้

คือยิ่งเริ่มได้รับความนิยมคนอยากทดลองยิ่งแพง

ที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ไม่ได้นะนะฮะนี่แหละครับ
ส่วนราคาของอาหารถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว

หมูเรียงเคียงกัญชาโอ้ชื่อเขาคล้องกันเลย

ข้าวผัดกระเพราใบกัญชาจานละร้อย

นอกจากนี้ยังมีพิซซ่ากัญชา

แล้วก็มีเครื่องดื่มอีกหลายเมนูด้วย

เชิญได้ที่ร้านคิชกูดฟาร์ม

อำเภอเขาคิชกูธจันทบุรีครับ

คิชกูดฟาร์มเขียนภาษาไทย
ให้ถูกต้องตรงตัวเลยเจอแน่นอน
ถ้ากินแบบนี้คือมันปริมาณที่เขากำหนดให้เหมาะสม

โทษเป็นเรื่องของยาเสพติดนะแต่คุณผู้ชมย้ำนะยังปลูกเองไม่ได้นะครับ
ผิดกฎหมายต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ